ไปติดตามความเคลื่อนไหวกีฬา ในรอบวันกันต่อค่ะ
เริ่มกันที่ เอฟ นครนายกหรือว่าเทพชยาอุ่นหนูค่ะ
สอยคิวชาวไทยตอนนี้มือหกสิบสี่ของโลก
ระเบิดฟอร์มค่ะแทงไม้เดียวหมดโต๊ะนะคะ
ครั้งที่สองในชีวิตของตัวเองนะคะในเฟรมแรก
ที่พบกับโซฮิลวาเฮดี้จากอิราณค่ะ
ก็อยู่ในการแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพโลก
ก่อนที่สุดท้ายจะชนะไป สี่ต่อหนึ่ง เฟรม

โดย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนที่เอฟทำได้ก็ถือเป็นเบรกสูงสุด
ครั้งที่สามของปีนี้นะคะ
โดยเอฟมีโอกาสที่จะลุ้นเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์
หรือว่าประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
หากว่าไม่มีใครแทงได้เท่ากับเอฟในรายการนี้ค่ะ